มาในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเลขคลิกชีวิตและอาจารย์ป่อนางฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟริ้งฟริ้งอยู่คนเดียวสีขาวอยู่คนเดียวเลย นี่ฟริ้งมากเลย
สวยเด่นเป็นสง่าเอ้ยสง่า สง่าค่ะคุณ
เอาล่ะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลขอะไรคะ

ค่ะดวงอาทิตย์มีเพียงหนึ่งเดียว
เราก็เลยพูดถึงเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะเข้าเลขหนึ่งกัน
มาทบทวนกันนิดนึงค่ะ ในเรื่องของโครงสร้างเบอร์โทรศัพท์ เพราะบางคนเพิ่งมาดูเทปนี้ ค่ะ
ปแรก แล้วก็ตกใจว่า เอ๊ะหนึ่งเหรอ แล้วหนึ่งจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ เรามาดูที่โครงสร้างเบอร์โทรก่อนนะคะ เบอร์ถ้าเอ่อโครงสร้างเบอร์โทรนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ สิบ ตัวด้วยกัน สาม ตัวแรกไม่ต้องไปดูอย่างที่เคยบอกเนาะครับ ค่ะ
ดูกันที่เจ็ดตัวหลังเจ็ดตัวหลังก็ดึงลงมาเป็นหกคู่เลข
แล้วในหกคู่เลขนี้แหละค่ะก็จะมีทั้งสิ่งที่จะเป็นมงคล

แต่ส่วนที่ไม่เป็นมงคลเนี่ยซึ่งก็ในหนังสืออาจารย์เองก็เถอะ
หรือว่าตามข้อมูลข่าวสารต่างก็จะมีบอกอยู่แล้วว่า
กลุ่มตัวเลขสีแดงเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงตัวเลขที่อย่าไปใช้มัน
น่ากลัวนะคะดูชาร์จในทีวีนะคะค่ะ

อย่าให้มีหนึ่งคู่หรือสองคู่อะไรก็ตามในหกคู่หลัง
ส่วนสีเขียวเนี่ยหยิบจับขึ้นมาใช้ได้เลย
สีเขียวคือเลขที่ดีเหมาะสมสำหรับการใช้งาน
ใช่ก็คือมองว่าเป็นมงคลแล้วล่ะ
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีละกันว่า

ส่วนเลขสีเหลืองนะคะที่โชว์ขึ้นมาเนี่ย
อยากจะบอกว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคน

บางคนใช้แล้วไม่ได้เรื่องเลยก็มี

ต้องค่ะเรามาที่เลขหนึ่งกันนะคะ
เลขหนึ่งเป็นนิยามของดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์มีหนึ่งเดียว มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
แล้วให้เรานึกถึงภาพของใครล่ะ
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวก็อย่างเช่นพระราชา

หรือว่าผู้นำมวลชนใหญ่กลุ่มใหญ่
อยู่ของในองค์กรนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าเลขหนึ่งเนี่ย
จับคู่กับอะไรแล้วเห็ง

เพราะส่วนใหญ่เลขหนึ่งมีกันเยอะ
ใช่ จะอยู่กับอะไรดีนะ ก็คือหนึ่งเนี่ยให้เรานึกถึง

ก็คือสีเขียวสีเขียวแต่ขึ้นต้นด้วยหนึ่ง
นั่นน่ะก็คือสิ่งที่ใช้ได้ ครับ

ก็คือเป็นเรื่องของเจรจาน่าเชื่อถือน่าศรัทธา
ใช้เลขนี้แล้วจะมีความจำดีด้วย

ดีจัง นี่แหละ คนแบบนี้แหละ แล้วเลขต่อไปค่ะคือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง คำว่า หนึ่งห้านักปราชญ์
นักปราชนี่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์แล้วล่ะเป็นทั้งผู้มีความรู้ทั้งผู้
เอาค่ะเรามาดูที่เลขหนึ่ง
เนี่ยนะครับแล้วก็มีจิตใจเป็นธรรมะตลอด
ห้องน้ำยัง เอาค่ะเรามาดู
ผู้ใช้เลขนี้จะเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ดีมาก
มองการไกลมีการวางแผนทั้งสั้นและยาว

จะมีการวางแผนชีวิตเป็นอย่างดี

เพราะรู้ว่าการข้ามขั้นอาจจะทำให้เกิด

เขาก็จะเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตัวเอง

น่าสนใจนะครับอาจารย์ครับ ครับ ใช่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง

ก็คือเป็นลักษณะของคนที่มีชื่อเสียง

เป็นคนที่มีภาวะผู้นำเป็นของตัวเองแล้วก็
เป็นคนที่มีแนวความคิดแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่น
แต่มักจะประสบผลสำเร็จด้วยความมั่นใจในตัวเองของเลขหนึ่งด้วย
และอย่าลืมว่าเลขเก้าพูดบ่อยแล้วก็ชอบมากด้วย
ก็คือเป็นเลขของผู้ที่เก่งรอบด้าน
ด้านต่างภาษาต่างประเทศก็เก่งอีก
ก็เลยกลายเป็นว่า๑๙สมควรที่จะเป็นเลขเหมาะสม

มีคุณผู้ชมส่งมาแบบขึ้นพอดีเลยด้านหลังเป็น๑๙

โอ้โห เอาเป็นว่าเลขชุดนี้อยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ ครับ

ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องอยู่ส่วนไหนใช่ค่ะ
เอาล่ะมาถึงหมายเลขที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
ให้เราช่วยวิเคราะห์หน่อยนะคะอาจารย์
เริ่มจากคนแรกคุณนัทอาชีพขายประกันค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลังนะคะ

อาชีพขายประกันนะคะ บุคลิกของคุณนัท
ภายนอกคนจะมองว่าคุณนัทค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ

มองแล้วเหมือนกับคุยกับคนนี้เขาน่าจะเข้าใจ
คนที่เหมือนบางคนมาทำประกันด้านการเจ็บป่วยด้านสุขภาพใช่ไหมคะ

ไม่ต้องเร่งร้อนอะไรคุยกับเขา
เขาก็ค่อยบอกบอกเราไปได้เรื่อย
แต่ว่าเขาแฝงไปด้วยความกระตือลือล้นอยู่ในตัว

และเป็นผู้ที่มีดวงด้านการเสี่ยงโชคด้วย

เก้าสามหก นะคะ แล้วตามด้วย หกห้า
ประสานงานดีคนรักคนเมตตา
ที่บ้านก็มีฐานะอยู่แล้วด้วยคนคนนี้
แล้วก็ ห้าสอง นะคะ ก็ยังบอกว่าเป็นเลขนารีอุปถัมภ์
นารีอุปถัมภ์ปิดท้ายได้สวยงามจริงๆ ถ้าพูดถ้า
ถ้าคุณนัทเป็นผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงจะซื้อประกันคุณนัทเยอะ ค่ะ โอ้
แล้วก็จะมาสองแปด สองแปดเป็นเรื่องของเงินทองเงินก้อนโต
จิตใจใจใหญ่ใจนักเลง

ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์นะครับคุณนัทใช้เบอร์นี้

ค่ะ ทุกวันนี้ก็พอแล้ว
หมายถึงว่ามันดีพออยู่แล้วไม่ได้มีอารารีอุปถัมภ์อะไรนะไม่มี
ไม่มี อย่าเข้าใจผิดนะ
มีใครว่า พูดไปแล้วมันเหมือนทะเลาะกับตัวเองอยู่ข้างใน

ได้หนึ่งเบอร์ไปแล้วเอาเป็นขอเป็นเลขที่บ้านแล้วกันคุณผู้ชม

บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับหนึ่งสองสี่ ค่ะอาจารย์

บ้านนี้นะคะต้องบอกว่า
คนในบ้านเองจะค่อนข้าง
พูดอะไรไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเนอะ

คือพูดอะไรไม่ค่อยมั่นคงในคำพูด
เพราะว่าความคิดเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาด้วย
ลังเลโลเลลักษณะประมาณนี้
วันนี้จะเอาอย่างพรุ่งนี้ก็จะเอาอีกอย่าง
แล้วก็คนทำตามทำไม่ถูก

ก็ดูที่สแลนด้านหลังก่อนนะคะ
ให้เอาทองเปลวติดเลขหนึ่ง

นั่นก็คือเลขเมตตามหานิยม

แล้วส่วนโซนหน้า หนึ่งศูนย์เจ็ด นี่ก็
จะเป็นลักษณะว่าบ้านนี้ก็ค่อนข้างเครียด
เครียดแล้วก็อาจจะมีเรื่องเงินรั่วด้วยนะคะ
ดังนั้นวิธีแก้ก็ค่อนข้างยาก

ปิดศูนย์ก็เจ็ดไปเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ
ก็บ้านเลขที่นี้จะกลายเป็นหนึ่งทับหนึ่ง
ทับสองสี่นะคะ ครับ ค่ะ

มีอีกนะว่าถ้าเลขหนึ่งจะใช้คู่กับอะไรแล้วร่วง

สัปดาห์นี้รู้แล้วว่าควรใช้คู่กับอะไร
แล้วก็วิธีการแก้ไขต่างด้วย
ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ ขอบคุณนะครับอาจารย์ปอครับ